ไปดูผลงานของทัพตัวเล็กทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ

หลังจากเอาชนะมาเลเซียไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ในรอบชิงชนะเลิศครับ
กันที่ประเทศอินโดนีเซียนัดชิงชนะเลิศครับ
ไทยในชุดสีน้ำเงินเจอกับมาเลเซียในชุดสีดำนะครับ
ก็เล่นไปเล่นมาครับอึดอัดอยู่พักหนึ่งนะครับ
ไทยก็ปลดล็อกได้ก่อนครับนาทีที่สองนะครับ
ยิงเข้าไปมูฮัมมัติอุสมันมูซาครับ

จากนั้นมาเลเซียตามตีเสมอครับจากลูกเตะมุมลูกนี้
เตะเข้ามาแล้วก็เป็นโมอัลรุดดินสกิดลูกนี้เข้าประตูไปครับ
เสมอได้อยู่ไม่นานครับไทยมาได้ประตูที่สองครับลูกนี้
ประสานงานกันได้สวยงามมากครับแล้วก็จบที่เจษฎาชูเดชครับ
ครึ่งแรกไทยนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังมาครับไทยได้ประตูที่สามนะครับ

ยิงผ่านตัวพุทธศาสประตูของมาเลเซียเข้าไป
มาเลเซียตามตีตื้นมาเป็นสองประตูต่อสามครับ

ไดรูเอฟเฟนดีนะครับที่ยิงลูกนี้เข้าไปครับ
จังหวะนี้ชัยวัดแจ่มกระจ่างยิงไกลเลยครับนาทีที่ สามสิบ
ก็ช่วยให้ไทยนั้นขึ้นนำเป็น สี่ ประตูต่อ
แล้วก็จบเกมรอบชิงชนะเลิศด้วย
สกอร์นี้นะครับไทยก็คว้าแชมป์ฟุตซอลอาเซียนไปครองเป็นสมัยที่ สิบสี่

ก็เป็นอินโดนีเซียเจ้าภาพที่เอาชนะเวียดนามไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ
ไปดูความขึ้นไหวของทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซูซูกิครับกันบ้างนะครับ
แม้ว่าจะประเดิมสนามนัดแรกโดยการถล่มติมอลเลสเต้ไปถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์

กลางตัวเก่งทีมชาติไทยยอมรับว่าไทยนั้นยังมีจุดอ่อนในเกมรับ
แล้วก็ต้องแก้ไขปรับปรุงในนัดต่อไปนะครับ
เกมต่อไปนั้นไทยจะเจอกับอินโดนีเซียในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ
โปรแกรมที่เหลือนะครับไปดูกันหน่อยว่าจะพบกับใครกันบ้าง
ที่บอกไปครับเจอกับอินโดนีเซียวันที่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วจากนั้นเจอกับฟิลิปปินส์ในวันที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเกมเล่นนอกบ้าน

แล้วก็ปิดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

จะเล่นกันที่ประเทศไทยนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ